เกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นมีปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เข้ามาในจุดพื้นที่เกิดเหตุเนี่ย
หลายร้อยนายเลยก็ว่าได้ สำหรับตำรวจที่ไปปฏิบัติงาน ใช่ครับ
แล้วก็หลังจากเหตุการณ์ผ่านพ้นไปมีภาพออกมาว่า
แม่ค้าพ่อค้าที่อยู่ภายใน นั้นเนี่ยถือป้ายเอาป้ายที่ตำรวจเนี่ยนะคะเขียนแล้วก็ทิ้งไว้ว่าอืม
นำอาหารไปกินแล้วก็วางเงินเอาไว้ให้ก็เป็นความประทับใจที่เกิดขึ้น
คือตอนที่เกิดเหตุคนขายออกหมดแล้ว
แต่ข้าวของของกินมันคงอยู่ที่ร้าน ยังอยู่ข้างใน
ค่ะซึ่งนอกจากตำรวจท่านอื่นแล้วเนี่ยนะคะอันนี้เป็นหลักฐานชัดเจน
คลิปชัดเจนเลยนะคะเป็นคลิปผบตรไปกินโดนัทด้วย
กินเสร็จท่านก็วางเงินเอาไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะระหว่างปฏิบัติการสยบคนร้าย
ที่กราดยิงในห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันที่โคราช

อันนี้คือจังหวะที่รอจับคนร้ายเนี่ย
ท่านผอบตรก็ใส่หมวกอยู่ด้านขวามือ

เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจาก
พลตำรวจตรีต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการ
สอบสวนกลางก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอ
ระหว่างปฏิบัติการภายในห้าง Terminal Twenty One

คือมองแล้วก็เป็นภาพความประทับใจอะนะ
ที่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผบตรเนี่ย
ท่านหยิบโดนัทมากินประทังหิวอะค่ะ

นั่นก็วางเงินไว้ให้ด้วยหนึ่งพันบาท

อยากทราบไหมว่าใครจ่ายค่าโดนัทไว้
นายที่ไม่เคยทิ้งลูกน้องของแท้ของเทียม

ในคลิปยังมีภาพของพลตำรวจเอกสุวัสดิ์

ผู้บังคับการกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้า

นี่มีลูกศร ชี้โดนัทให้ดู

นอกจากกล้วยตากที่เราเห็นตรงนั้นแล้ว
อาหารที่แบบให้ความหวานให้พลังงาน
ในช่วงที่ไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อนอันนี้ก็ช่วยได้
ชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกคนตำรวจทุกนายทหารทุกนาย
ด้วยที่ปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้นะครับ